คู่นี้เขาแต่งงแต่งงานมีลูกไปแล้วแต่ว่าคู่นี้กำลังจะเริ่มต้นชีวิตคู่กันนะคะ
สำหรับซาร่าเล็กค่ะแล้วก็เอ็มคุณสืบสกุล
ล่าสุดค่ะก็เลยมาขออัปเดตงานแต่งงานอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะ
ก็ไปเจอตัวว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
เรื่องงานวิวาค่ะบอกว่าอยู่กำลังในช่วงเตรียมงานนะคะ
หาเลิกยามในวันที่ลงตัวค่ะรวมไปถึงทีมงานต่างด้วยนะคะ
แต่ว่านับวันว่าดูท่าจะอีกหลายเดือนเลยคุณผู้ชมคะแต่ในฐานะคนกำลังจะเป็นเจ้าสาวนะ
ซาร่าก็รู้สึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปฟังเธอกันค่ะ
ความเป็นเจ้าสาวเหรอไม่มั่นใจเหมือนกัน
เอาจริงเป็นคนแบบขี้เกียจจัดงานใหญ่ขี้เกียจจัดอะไรเยอะแยะอะไรอย่างนี้
หรือว่าเจอใครที่เราไม่รู้จักอะไรอย่างนี้อยากให้มันแบบอยู่ในอะไรที่เราแบบ
เป็นแบบเป็นวันที่เรารู้สึกดีแล้วเรารู้จักทุกคนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ตื่นเต้นเป็นบางอย่างค่ะบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตอนนี้มันอาจจะยังชิลอยู่แต่ว่าอาจจะแบบว่าครึ่งปีหลังอาจจะเริ่มลนหน่อยเลย
ตอนนี้เริ่มจองสถานที่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเรื่องชุด
เรื่องรายละเอียดอื่นค่ะ คู่นี้เขาคบกันมานานมากคุณสิบสามปี
นานมากคือแต่ง สองพันสิบเก้า ก็จะครบ สิบห้า ปีพอดี
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสมควรนะคะแล้วก็ทำการขอแต่งงแต่งงานที่หุบเขาคนโฉด
ชื่ออาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยนะฮะนู่นเลยค่ะเชียงใหม่ก็บรรยากาศดีนะคะ
ไปกับเพื่อนหลายคนร่วมกันเซอร์ไพรส์กัน ถือว่าเป็นการวัดใจพอแล้ว
สำหรับระยะเวลา สิบสาม ปี สิบสี่ ปีอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมนะ